สวัสดีใครก่อนไม่ใช่สวัสดีอีกก่อน
ข่าวใส่ไข่ อะสวัสดีกันแล้วกัน เออ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ โอ้โหอะ
กับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะวันจันทร์ก็เนี่ยหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้า
พาดหัวไว้ว่าประสบนิกรนะคะนี่หลั่งไหลสวดมนต์ถวายพระพรในหลวงค่ะ
ประสงค์กรเป็นห่วงในหลวงพร้อมใจอธิษฐานนะคะขอให้ทรงหายจากอาการประชวน
แล้วก็มีทุกพระองค์เนี่ยเสด็จสิริราชรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ประชาชนก็หลั่งไหลถวายพระพรให้ในหลวงทรงหายประชวนที่สิริราชศาลาสหไทยสมาคม
ประชาชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ลงนามถวายพระพรต่อเนื่องตลอดทั้งวันที่โรงพยาบาลศิริราช
มีประสงค์นิกรจากทั่วทุกสารทิศพร้อมใจมาสวดมนต์ตั้งอธิษฐานจิต
รายงานข่าวแจ้งว่านี่นะคะตามที่เห็นภาพนี่เลยค่ะ
บรรยากาศที่โรงพยาบาลสิริราชตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ฝนหยุดตก
ประชาชนต่างทยอยมาสักการะสวดมนต์ตั้งอธิษฐานจิตจนเนืองแน่น
หน้าพระราชานุสวรีสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
และพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอย่างต่อเนื่อง
เพื่อขอพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวน
นอกจากนี้นะคะยังมีประชาชนส่วนหนึ่งสวมเสื้อสีเหลืองแล้วก็สีชมพู
สวดมนต์ขอพรด้วยเพื่อให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวน
โดยทุกคนต่างจ้องมองและตั้งอธิษฐานจิตส่งไปที่ชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติ

วันนี้พวกเราก็ชมพูกันหมดเลยนะมีเหลือง ด้วย ยังชมพูกันอยู่เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่คนไทยเนี่ยชมพู กันอยู่ชมพูเหลือง
ต่าง แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
เฟซบุ๊คคุณเห็นไหมเล่นบ้างไหมเฟซบุ๊ก

เมื่อวานนี้ค่ะสมาชิกเฟซบุ๊คชาวไทยจำนวนมาก
ซึ่งเนี่ยค่ะเจี๊ยบรักในหลวง
ฉันก็จะว่าจะทำไม่ได้ทำเลยค่ะซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊คคุณกุณธิดากุลเนี่ย
ได้ทำรูปภาพโปรไฟล์เป็นชื่อเล่นมากมายกว่าร้อยชื่อ
ตอนนี้เกินแล้วค่ะเป็นสี่ห้าร้อยชื่อแล้วมั้ง
เพราะความรักในหลวงเพื่อให้สมาชิกเฟซบุ๊คท่านอื่นเนี่ย
เอาไปใช้เป็นรูปโปรไฟล์ตัวเอง
คือถ้าไม่เป็นที่เขาทำให้แล้วก็เข้าไปแล้วก็ทำเองได้
ก็คลิกเปลี่ยนชื่อได้ พี่ตู่นพพลก็ทำเป็น
ของพี่ตู่ตัวหนังสือเป็นแบบว่าเรียบร้อยมาก

กดชื่อปุณธิดาคู

อีกแม้แต่ที่ท่านที่เราเป็นขวัญใจชาวไทยท่าน กษัตริย์จิกมี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทรงมีพระราชบัญชาให้ชาวภูฐานสวดมนต์เพื่อถวายพระพรให้ในหลวง
ของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฐานนะคะ
เผยแพร่ข้อความระบุว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเชลนำเกลวังซุก
ได้มีพระราชบัญชาให้มีการจัดถวายสวดมนต์วัดต่างๆทั่วประเทศภูฏานหรือภูฏานค่ะ
เพื่อถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอภารนามัยสมบูรณ์แข็งแรง

แล้วก็ทรงยังระบุได้ว่าทั้งราชวงศ์ภูฐานและไทย
รวมถึงประชาชนของทั้งสองชาติมีความสัมพันธ์อันดี

ท่านก็ได้เผยแพร่ข้อความและพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเช่นกันค่ะ

เมื่อวานนี้หลายคนก็จับตามองว่าอะไรเกิดขึ้นในบ้านเรา
จับตามองอีกหนึ่งคนคือนายกรัฐมนตรี
เมื่อวานนี้นายกเองก็เขาบอกว่ามีการแบบว่างดปฏิบัติภารกิจชั่วคราวเพื่อที่จะกลับมาประชุม
แต่วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเนี่ยก็เป็นรูปของท่านนายกเมื่อวานนี้
ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งเขาห้อยพระที่หลายสิบองค์อยู่ที่ชนบุรีเนี่ยคุณเห็นไหมฮะ

คุณลุงก็ต้องคอแข็งแรงพอสมควร

คอของคุณลุงคุณลุงสูงอายุ

พร้อมบอกว่าขอให้ร่วมมือกับรัฐบาลทำงานต่อไป
อะไรอย่างนี้นายกยังไปอ้อนอีกนะฮะบิ๊กตู่อ้อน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

รักสายันน้อยแต่ขอ ใครเป็นคนพูดแองจี้
สายันสัญญาเขาดังมาก เมื่อวานนี้เชื่อได้ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันอีกหนึ่ง
วันที่โลกออนไลน์สะเทือนกันพอสมควรตั้งแต่ช่วง ดูมือถือทั้งวัน

เพราะฉะนั้นก็แน่นอนฮะ ตามกันต่อไป
สามวันที่ผ่านมาพี่เห็นข่าวไหมคะมีการแชร์กันไป

พบตรแฉคาร์บอมบิ๊กเจี๊ยบก็บอกนะคะ
เตือนให้ตามปกติอย่าไปตระหนกอะไรเยอะ

ว่าเขาอยู่ไหนคือเอาง่ายยัง

จากปฏิบัติการส่วนที่กำลังตำรวจทหารหลายหน่วยงาน
ก็เข้าไปตรวจค้นเป้าหมายตาม
ห้องพักย่านหัวหมากวังทองหลางมีนบุรี
เพื่อรับมือป้องกันเหตุวินาศกรรม

มีกลุ่มคนร้ายเตรียมใช้คาร์บอมในเขตกรุงเทพ
และปริมณฑลเน้นเป้าหมายเป็นห้างสรรพสินค้าลานจอด รถแล้ว ก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญใน ระหว่างวัน ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลานะคะโดยตำรวจก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยชาวจังหวัดยะลาเนี่ย ห้างว่างมากเลยเมื่อวานจนถึงสิ้นเดือน นี่แหละ
พร้อมกับวัตถุพยานไปสอบสวนขยายผลว่า

ในส่วนการค้นพื้นที่ต้องสงสัยหลายจุด

ก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หลายรายนะคะ
สาเหตุที่การข่าวแจ้งเตือนในช่วงปลายเดือนตุลา
เป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นเวลาสำคัญ
แล้วมันก็ตรงกับเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างด้วยนะคะ

ออกพรรษาแล้วก็มีช่วงวัน

ที่เป็นวันหยุดวันหยุดเทศกาลอะไรแบบนี้

ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาบอกว่าโอเคล่ะ
อาจจะมีคาร์บอมทางด้านของตำรวจ
เขาออกมาพูดแล้วว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ระวังนะมีสามคันมีสามจุด

ถึงกรณีข่าวว่านายรุษรันใบมะหนึ่งในผู้ต้องหา
หมายจับคดีระเบิดและวางเพลิงเจ็ดจังหวัดภาคใต้

ถูกเขาบอกว่าไปปรากฏตัวเพื่อวางแผนก่อเหตุ
ว่าไม่ยืนยันเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่านายรุษราเป็นคนในพื้นที่
การปรากฏตัวเนี่ยอาจไม่ใช่เตรียมก่อเหตุ

ส่วนรถยนต์ต้องสงสัยที่หายไปกว่า สามสิบ คัน

โดยเฉพาะรถยนต์สองคันที่มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษนั้น
จากการตรวจสอบยังไม่พบว่าเข้ามาในกรุงเทพนะคะ
ตำรวจก็เฝ้าระวังอยู่แล้วก็ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก
ที่ภาคใต้รถหายไปทั้งหมดกี่คันนะฮะ สามสิบค่ะ

เขาบอกว่ามีคาดคณีว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันว่า
จะมากรุงเทพจะมาทำอะไรหรือเปล่า

ไม่แต่ที่ตำรวจเขาบอกเลยเขาบอกว่าสามจุด
เท่าที่สายเขารายงานว่า สาม จุดเนี่ยแหละหนึ่งจุดที่แสดงเชิงสัญลักษณ์ เราก็ไปคิดเองจุดแสดงเชิงสัญลักษณ์สอง ค่ะ
สวรีต่างป่ะการเมืองป่ะ
อาจจะใช่สะพานที่สำคัญต่างอะไรต่าง
ต่างสองห้างสรรพสินค้า มันเอฟเฟกต์มา นี่แหละที่บอกไว้แล้ว
เดือนสิงหานี่เป็นสถานีตำรวจนะแล้วก็ที่เขาใส่บาทเสร็จแล้วก็สอยที่อะไรอะไรนะที่หัวหินอะ

เขาคงไม่บอกให้เรารู้ล่วงหน้าหรอก ใช่ว่าเรา
ก็ระวังไว้ เพราะไม่เคยไปยุ่งในตลาดนะแถวนี้ก็เป็นในตลาดหัวหินนะแต่ร้านขายเสื้อผ้าไม่เคยเป็นจุดเลยอะก็เกิดขึ้น

ห้างก็ไม่โดน มาในกรุงเทพเราจะเห็นว่าตอนนี้ตำรวจเขาก็ทำงานกันเต็มที่เหมือน

ไม่ต้องคิดว่าตัวเองแตกตื่นแจ้งตำรวจเลยแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งรอปภเลย
มันจะไม่เป็นของแล้วสิพี่คราวนี้ มันจะ เอาเป็นรถใช่ไหม
จอดไว้นานเกินไปเจ้าของไม่มาสักที
ซึ่งในกรุงเทพก็อิเล็กเคขะกันอยู่แล้วในการจอดรถเราก็จะไปรู้อีก
เมืองใหญ่ที่โดนเนี่ยก็เพราะความหนาแน่นของคน
ของคนเนี่ยแหละแล้วก็มันก็จุดสังเกตก็ยาก
พอสมควรเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่เขาบอกก็ระวังกันสักนิดนึง

อีกสิ่งหนึ่งที่เราจับตากันคือ

เราต้องยอมรับว่าถ้าสมมุติเราไปดูกันอายุทยาเนี่ย
วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเขาก็บอกแล้วอายุทยาเนี่ย

ฝนเนี่ยยังตกหนักอย่างต่อเนื่องแพร่และลำปาง

ซัดบ้านเรือนเสียหายถนนถูกตัดขาด

ลุยน้ำเท้าเปื่อยแล้วก็ตาแดง
ส่วนในจังหวัดชัยนาธนี่สิฮะ
ชัยนาธเนี่ยเด็ดสุดโอเคล่ะ
เราก็รู้ว่าชัยนาฏเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำ ทุกครั้ง ค่ะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่จะตามมากับน้ำหลัง

ถูกคือชาวบ้านที่พื้นที่ชายนาฏเนี่ย

ขอนคิดว่าขอน ขอนไม้อะไรอย่างนี้

จะคิดว่า เป็นตัวเงิน ตัวทองมันก็ไม่ใช่ ขยับได้
ความยาวเนี่ยมันยาวกว่าคนอีกสูงกว่าคนอีกสองเมตรพี่

สีดำอยู่ตรงอยู่ในนาเลย

กำลังนอนผึ่งแดดอยู่แล้วไม่ใช่ตัวเล็กสองเมตรนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ประมง
แล้วก็กู้ภัยให้มาจับบริเวณนั้น
แต่ปรากฏว่าเมื่อมาปุ๊บหาไม่เจอแล้ว
แล้วก็เตือนชาวบ้านว่าต้องระวังกันอีกสักนิดหนึ่งนะ

เพราะตอนนี้ฟาร์มจราเข้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คนทำกันเยอะพอสมควร
เพราะว่าตั้งแต่หนังตั้งแต่เนื้อจราเข้ทุกสิ่งทุกอย่าง
คือเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดชายนาฏนะฮะแล้วก็
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูชัยนาทกว่า ห้าสิบ นายเลยนะฮะเดิน
ทางไปที่ถนนสายทุ่งกว้างหนองเสือ
จุดเชื่อมระหว่างหมู่ที่ห้าแล้วก็หมู่ที่เจ็ดเนี่ย
ที่ตำบลหนองขุ่นอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
พบจราเข้ตัวยาวเนี่ยอย่างที่บอกว่าสองเมตร

ที่น้ำท่วมอยู่เนี่ยมันก็ว่ายน้ำ
หนีไปนะฮะแล้วก็ไปอยู่ในไร่อ้อยเนี่ย
ในไร่อ้อยเนี่ยเราต้องยอมรับนะวันนี้มันมีน้ำท่วมขังอยู่แล้ว
ผู้ที่พบเห็นจราเข้เนี่ยหลายคนก็พยายามถามเฮ้ยใช่ตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
เขาบอกว่ามันเกิดช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าไม่ใช่กลางคืนด้วยนะ
โมงเช้าตัวเองได้ ขี่รถจักรยานยนต์บริเวณผ่านบริเวณดังกล่าวเพื่อที่จะไปนา ก็ผึ่งแดดไง
เห็นว่ามีอะไรนอนอยู่ริมถนนน่ะ จึงได้เลี้ยววนกลับไปดู
ปรากฏว่าเป็นจราเข้แล้วยาวเนี่ยกว่าสองเมตร

ที่สำคัญมันไม่มีทีท่าที่จะกลัวคนเลยฮะ
มันอาจจะคุ้นชินกับคนหรือเปล่าที่คนเลี้ยงมันมา

แล้วก็เมื่อเห็นคนมาสิ่งที่เขาทำได้ค่อยคลานลงไล่อ้อย

ก็ใช่ไงเขาจึงยืนยันว่าเป็นจอราเข้
บางคนบอกลุงเห็นตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
เขาบอกไม่ใช่มั่นใจว่าเป็นจราเข้

เขาบอกว่าเขาดูลักษณะการว่ายน้ำเขารู้
จอราเข้กับตัวเงินตัวทองมันว่ายน้ำไม่เหมือนกัน

ไม่เหมือนพี่สองเมตรกับตัวเงินตัวทองปกติ
ตัวมันสั้นแต่ว่าหางมันจะยาว
พนักงานประมงชำนาญงานเนี่ยสำนักงานประมงจังหวัดชายนาฏบอกว่า

จนถึงวัน นี้นะฮะ ยังไม่พบจระเข้ เอาเรือลำแค่นี้ ไปเอง
แต่เพื่อความปลอดภัยจึงได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ประมง
ฝ่ายปกครองทหารอาสาสมัครร่วมกระตันยูชัยนาฏชาวบ้าน

ซึ่งหากเป็นจราเข้จริงเขาก็บอกว่า
สันนิษฐานว่ามันอาจจะมากับน้ำป่าที่หลากมา
หรือชาวบ้านที่มีไว้ในครอบครองแบบผิดกฎหมาย
แล้วก็นำมาปล่อยก็เป็นไปได้
แล้วก็หลุดออกมาจากปฏิบัติการค้นหาโดย
การเดินตามคันนาใช้ไม้ทิ้มลงไปในน้ำ
แล้วก็ใช้เรือสามลำเหมือนที่พี่พูดนั่นแหละ

ตะเวนค้นหาในไร่อ้อยอยู่ครึ่งวัน
ก็ยังไม่เจอไอ้จราเข้ตัวนี้อยู่ไหน

เสือหลุดอะไรหลุดเต็มไปหมดอันนี้ที่ชัยนาธ
จะมีตัวเดียวหรือเปล่าถ้ามันสองเมตรนี่มันน่าจะเลี้ยงกันเป็นหมู่คณะ
นั่นน่ะสิ แล้วอาจจะหลุดมามากกว่านั้น
มีตัวนี้เขาขี้หนาวเขาเลยขึ้นมาพึงแดด
เอาล่ะ พี่เหมียวก็เล่าเป็นเรื่องชิลดูสิ

พอน้ำท่วมมันลอยขึ้นมาที่ตลาดกำลังขายผักอยู่
ลอยขึ้นมาเห็นลูกตาแบ๊ว เยอะแยะ
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณเมตรกว่าเขาก็ขายกับ
ไปแล้วนะคะไม่น่าจะถึงสองเมตรใช่ประมาณ
แต่ตอนนี้เขาบอกหนังจราเข้ของไทยแบรนด์ระดับโลกใช้หมดเลยนะ
เพราะเขาว่าเหมือนเวลาที่จะเอาหนังไปเวลาเราไปซื้อกระเป๋าเนี่ย
เดรสที่เขาจะบอก อ๋อเหรอ เอาแล้วแบบหิมาหิมาลายัน ของมีจะมาจากไทยเลยเหรอ
อันนั้นคงไม่รู้ ห้าล้านห้าล้านใบห้า

ตอนยังไม่เป็นกระเป๋าแล้วอยู่ในนะอันนี้เจ๊กลัว

ยชิม เราเคยชิม โน พี่ลองไปกินที่ เออไม่ใช่ที่ศรีราชา สดๆอะเหรอ

มันจะเหมือนเขาทำเป็นไก่อะเออ เขาทำเป็นเนื้อเนื้อ หนูเคย
พี่ก็กินไก่เอาแล้วกันกลัวในช่วงหน้านะคะบ้างไฟพญานาค
ตอนนี้ที่อุดรหนองคาย ไปวันที่ คนจะไปเตรียมตัวกันแล้วนะ พี่ไปใช่ไหม

แล้วก็ได้ข่าวว่าไฟล์ทเต็มเกือบทุกไฟล์ท

วันนี้คนดังถ้าสมมุติดาราไปกันเนี่ย

คุณไปดูบ้างไฟดิฉันจะพาไปจับปอบในช่วงหน้าค่ะ โอเค

เจ็บ

แบบ ไปไม่ได้ ไปกับคุณครั้งนั้น เขาอินคือถ้าสมมติพี่

มีดอกดรคนหนึ่งเรียนจบปริญญาเอกเลยนะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่างไปบวชเป็นพระ ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษาพญานาคอย่างเดียวไปศึกษาเรื่องพญานาคจริงอย่างเดียว
จบดรนะจบปริญญาเอกนะ
เขาศึกษาอะไรบ้าง อยู่ที่วัดพระสัยน่ะ ก็คือ ไปศึกษา

คือไปศึกษาเอาตักกะหลักวิทยาศาสตร์มาบวกกับว่าพญานาคอยู่ยังไงแล้วแบบอยู่คนละมิติ

เหมือนเขาจะไม่ได้เป็นพระพูดเยอะเขาจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์

สมมุติคุณมีโอกาสไปอย่างที่บอกว่าปีนี้แหละ
ทางจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่วันที่สิบห้าทางหนองคายเนี่ยเขาก็จะมีไหลเรือไฟ นะฮะแล้ว ก็สิบหก อ่า ใช่ ในในมูไนท์อาจารย์ลักษณ์ว่าอาจารย์ลักษณ์ก็จะไปแล้วซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่เกิดปาฏิหาริย์เยอะมากอาจารย์ลักษณ์บอกใน มูไนท์หนูดูจริงเห รอ หนูจะไปทำบุญ
แต่ถ้าสมมุติท่านผู้ชมที่อยู่แถวอบึงกาล
อย่างที่เขาบอกจุดสดือแม่น้ำโขงคือจุดที่แม่น้ำโขงลึกที่สุดเนี่ย

ซึ่งเขาบอกนั่นก็จะเป็นเมืองหลวงของพญานาค
แล้วก็แต่โอเคแหละถ้าไล่ลง
คำชโนธนั้นมันเป็นที่ขึ้นออกขึ้นลงของพญานาค
เขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นซึ่งคำชโนธน่าจะแตกเพราะว่ากองละครนาคีก็ยกกันไปหมด
เขาบอกว่าเนื่องจาก ไปฉลองเรตติ้งจะสิบสอง สิบสามของเขาเนี่ย อืม อ๋อไป
เอาคุณก้องห้วยไร่ ก้องห้วยไร่เนี่ย คุณกรุณาเรียกว่าคุณก้องนะคะ
กล้องห้วยไล่ ก็จะไปวันที่ คุณก้อง
สิบเจ็ด กล้องก็บอกว่าอย่างกล้องเนี่ยจากที่แบบว่าเป็นไม่เหลืออะไรเลย
ชีวิตไม่เหลืออะไรเลยวันดีคืนดีเขาบอกให้ไปคำชโนธก็ไม่รู้จะว่ายังไง
หยิบกีต้าขึ้นมาอันหนึ่งร้องเพลงใสว่าจะบ่อทิมกัน
ตอนแรกมีคนตามอยู่เจ็ดคนในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์นั้นเขียนว่ากาก
อุ้ย ปรากฏ แล้วคุณฟังนะ
เขาก็บอกว่าโอเคละเดี๋ยวคุณติดตามกันในท็อกทะลุดาวดี
ก็ตัวเองก็บอกว่ามีคนมีชีปะขาวมาเข้าฝันเหมือนกึ่งหลับ
เขาบอกพี่มดฝันก็ไม่ได้ฝันหรอกเหมือนกับคนเดินมาบอกไปสิ
แล้วชีวิตจะดีขึ้นเขาก็ไม่รู้ว่าไปยังไง
ทั้งที่ตัวเองเป็นคนสกลนครด้วยนะ ไปยังไงไปยังไง
จนวันที่สุดไปที่ศาลก็ไม่รู้จะทำไงคนอื่นเขาก็นั่งสมาธินั่งขูดหวยกันอยู่
เขาก็เอากีต้าไปอันหนึ่งแล้วก็ไปร้องเพลงใสว่าจะบ่อทิมกันให้ให้ปู่ศรีสุโธฟัง

คนดูอะกลับมาจากคำชโนธกลายเป็น
ไม่มีแม้กระทั่งอะไรละครนาคีอะ

บอกปู่ศรีสุโธกับย่าปฐุมมาเนี่ย
เป็นคนเลือกคุณแล้วนะให้คุณร้อง
คำตอบที่กล้องตอบพี่อ๊อฟไปว่าไม่ทำครับ ไม่ทำ ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาหนึ่งแล้วผมไม่รู้ผมจะแต่งยังไง
ในขณะนั้นคืนนั้นก็ไปฝันว่ามีปู่ศรีสุโธฉันถามกล้องเวลาแกเห็นเห็นไง
พี่มดเขาไม่ได้เห็นเป็นคนเหมือนเรา
จะเห็นเหมือนคนอะไรจะแบบว่ามีบารมีผ่องขนาดนั้นอะ
แล้วมันบอกว่าทำให้เสร็จ สามชั่วโมง
ทำหน้าที่ให้เสร็จอยู่ดีบ้านเขาก็อยู่กันเยอะอย่างนี้
ผู้จัดการเขาก็บอกว่า เหมือนไม่ใช่กล้องเขาบอกเวลาที่ผมเขียนเพลงอะพี่
ผมจะเหมือนเมาลอยแล้วใครเขียนก็ไม่รู้
เพลงนี้นะ เพลงนี้ แล้วแต่งอยู่สองชั่วโมงเสร็จ
แล้วส่งให้คุณอ๊อฟคุณอ๊อฟก็ตกออกตกใจพอสมควร
ภายในคืนเดียวภายในคืนเดียวเพราะฉะนั้นคุณก้องเขาจะไปร้องที่
คำชโนธ ทางด้าน ผู้ว่าหนองคายเนี่ยอ๋อไป ด้วย
วันนี้เขาก็ไปตรวจพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วนะฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวปีนี้เขาเชื่อว่าเยอะเหลือเกิน

ค่ะ นะห้ามจำหน่ายพลุนะฮะอย่างแรก

เขาขอร้องกันเลยเพราะจะมีโต๊ะเข้าทรงกันเยอะเหมือนกัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับแล้วก็ในอำเภอเมืองหนองคาย
รักษาแทนประหลัดจังหวัดน้องคายเนี่ยก็ออกตรวจพื้นที่จุดชมบ้างไฟพญานาค
ก็จะมีบ้านโพนแพงบ้านตานชุมสถานีเรือรัตนวาปี
บ้านน้ำเปอำเภอรัตนวาปีแล้วก็บริเวณวัดไทยอำเภอโพนพิสัย
ก็ตอนนี้เขาบอกว่าชาวบ้านทุกคนเขาพร้อมใจในการจัดพื้นที่นะฮะไว้รองรับค่ะ
แล้วก็ทุกพี่ความน่ารักคืออะไรรู้ไหมชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกันตัดตัดย่า
ทำความสะอาด เพื่อจะ รองรับทุกท่านที่มา ห้องน้ำ ห้องท่าเตรียมไว้หมดแล้วริม นักท่อง เที่ยวจะริมฝั่ง โขง
ผู้ว่าเขาบอกว่า สิบหก ตุลาคมนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาชม
ปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคมากกว่าทุกปี

แล้วก็ดอกไม้ไฟเหล่านี้อย่าเอาเข้ามาเลยส่วนการจราจรนั้น
เนื่องจากถนนสายหนองคายรัตนวาปีเนี่ยบางช่วงอยู่ในระหว่างการสร้างถนน

เผื่อเวลากันสักนิดหนึ่งสิบหกตุลาคมออกพรร
ใช่แล้วก็วันที่ทุกคนก็หลายคนก็คงรออยู่ เลขดังเกี่ยวกับพญานาคก็ขายหมดสิเจ็ดเก้า กับเก้า ก็ เลขอ่าถ้าเกิดเป็นเห็นเป็นงูหรือพญานาคจะเป็นหกเป็นเก้าเป็น ทำไมอะ
จะมีเจ็ดเสียนบ้างเก้าเซียนหรือรวมถึงจะเป็น

สามนะคะ คุณแม่คิดเลขเก่งมากอะ ใช่
ไม่มันจะมีการขดไงคะการขดตัวงูหรือพญานาค

จะต้องเป็นเลขหกเลขเก้า อะไรแบบนี้

ขอปอบนะชาวบ้านสุดภาวะเป็นข่าวออนไลน์ค่ะ
นิมนต์พระจับผีปอบทั่วหมู่บ้านจับได้เจ็ดร้อย
พี่เดี๋ยวก่อนนะจังหวัดอะไรเนี่ยมีต้องเจ็ดร้อย

เกิดเหตุชาวบ้านหนองโมงจังหวัดชายภูมิต่างหวาดภาวะหนัก

เชื่อว่าจะมีผีหรือสิ่งไม่ดีเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
เนื่องจากชาวบ้านหลายคนได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนไม่หยุดตลอดทั้งคืน
และมักจะมีเสียงร้องคลวนคลางผสมออกมาด้วย
ทั้งยังเห็นดวงไฟลอยคล้ายผีไปทั่วหมู่บ้าน

ซึ่งมีรายงานด้วยว่าคนในหมู่บ้านเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ

จึงนี่วิ่งจับกันอย่างนี้เลยนะฮะ
สุดชาวบ้านต้องรวมตัวกันหาทางแก้
เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจโดยการไปนิมนต์พระครูโอภาษสิทธิวิมล
เจ้าอาวาสวัดชมพูบ้านห้วยว่าซึ่งอยู่ในตำบลใกล้กัน
ที่มีชื่อเสียงในการปราบผีมาทำพิธีจับปอบดังกล่าว

จับใส่ข้องและที่สารด้วยไม้ไผ่และจับใส่ขวดน้ำพลาสติก
นี่อันนี้ตัดไม้ข่มนามตามความเชื่อของชาวบ้านนะฮะ
ทางเจ้าอาวาสเผยว่าเมื่อได้ทำพิธีแล้วเนี่ยนะฮะ
สามารถจับกระสือได้สามตัว กระหังหนึ่งตัวยังยังไม่หมด
และหัวหน้าใหญ่คือหัวหน้าปอบได้เจ็ดตัว
ส่วนพิธีกรรมวันนี้ออกมาตามจับที่เหลือเพิ่มให้หมด
แต่จะเป็นผีปอบลูกน้องของปอบใหญ่ที่จับไปแล้วอีกเจ็ดร้อยตัว

แล้วทำพิธีเผาไปเพื่อให้ไปเกิดใหม่ทั้งหมด

ชาวบ้านหนองโมงได้ถ้าพี่ม้าอยู่ตอนนี้ฉันนึกหน้าพี่ม้าออก

โดยไม่ทราบสาเหตุถึงห้าลันและช่วงกลางคืนได้ยินเสียงร้องดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านก็จึงชุมนุมกันแล้วก็สรุปว่า
ต้องเชิญเจ้าอาวาสมาแล้วท่านก็มาทำพิธีให้

เราจะมองไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นค่ะเขา

ไม่มี ไม่มีว่าหนูเป็นเป็นแบบผี นี่ลำปางไม่มี

ผีมดผีเมงค่ะ เป็นผีมดคล้ายๆว่าผีบรร ผีมงผีเมง

ก็ไม่ใช่ผีปอบนี่ผีปอบนี่เป็นผีชั้นต่ำ

แต่ทางเหนือเป็นผีมดผีเมงไม่มี ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสิ
ปอบนี่ก็ทำให้คนตายมาเอาชีวิตคน

คนเชื่อว่าจะมาทำให้มาสิงเรา
แต่ฉันอยากรู้ว่าทำไมถึงมีตัวเลขที่แน่นอน

หมู่บ้านเหรอเธอเขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเหรอ เราจะเราจะ

ตัวไหนเป็นหัวหน้า อะไรนะคะ
ตัวไหนเป็นหัวหน้า มันคงติดป้ายไว้มั้งรถเมย์

ดีมาฟุ๊บเข้าเหมือนในหนังไม่ใช่นะคะ

ไปขำเลยถึงตรงนั้นโดนจริง

เขาด่านะ ชาวบ้านเขาด่า เออ เราเนี่ยอ่านตอนนี้เราอยู่ไกลเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นนี่ไง

นางเคยเจอตอนกลางคืนนางตกใจมากนางก็ขับรถกลับกรุงเทพไปแหละ

ปรากฏว่าทุกอย่างมืดหมดนะแป๊บนึงคนจากไหนไม่รู้เป็นร้อยสองร้อยวิ่งผ่านรถนางไปหมด จับปอบ ฮะ ตกใจคิดว่าผีปอบวิ่งผ่านรถ นี่ก็เล่า ผีปอบ เยอะแยะมากก็วิ่ง ผ่านรถนางไปเลยแบบไม่ไม่เหมือนว่า โอ้ย ตกใจหมดเลย วิ่งไปจับ
เห็นรถนางอะวิ่งกรูผ่านรถนางไปหมดนางก็ตกใจเอ้าปรากฏ
เขาจับผีปอบแล้วก็คงคงคงคงคงคงคงคงคงคงอย่างเงี้ยไปจับผีปอบแต่เนี้ยก็เอาไฟเอาไฟเผา

ไปละอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไปจริงหรือเปล่าถ้ามันออกลูกออกหลานเยอะแยะไปหมดงั้นเด้อ
เอาอีกแล้วนึกหน้าพี่ม้ามาลอยมาอีกแล้วเนี่ย

เพราะเป็นจุดแข็งของการหาเสียงของเขาเลย

ว่าไม่เปิดหรอกมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศเขา

ลูกสาวช่วยไม่ได้ใช่ไหมคะ ลูกสาวช่วยไม่ได้

ว่าเมื่อคืนทำไมเวลาเราหลับเรารู้สึกว่าเราผวาเราจะตื่นบ่อยๆนี่ไงนอนน้อยหรือเปล่านอนน้อยหรือเปล่าเขาบอกเลย ตื่นด้วย

พวกเธอยังสบายไงคุณไอ้รถเมย์ฉันนอนตีหนึ่งตี
แล้วแป๊บนึงก็ต้องตื่นแล้ว
ไม่ถึง พี่พี่ต้องระวังไงนะเนี่ย

นี่ไงเห็นไหมหน้าเจ็ดไทยรัฐ

ว่าผู้ที่นอนน้อยไม่พอจะทำให้ความจำเสื่อม
หน้าของคนที่คุ้นเคยก็อาจจะจำไม่ได้ด้วยนะคะ
อย่างเช่นอย่างเช่นนะอย่างเช่น

สามารถเคยจำหน้าคนที่มองหน้าจากกล้องวงจรปิดได้
หรือว่าเห็นจากภาพถ่ายในหนังสือเดินทาง
หรือว่ารูปภาพคนในประวัติอาชญากรรม

เจ้าตัวเองเนี่ยยังคงยืนยันอย่างหนักแน่นว่า

ซึ่งเป็นเรื่องของผู้ที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย

นักวิจัยใช่ถูกเพราะเขาต้องอยู่อยู่ยามตลอดอะ

เราได้พบในการทดลองว่าผู้ที่นอนไม่พอในเวลาสามวัน
สมองจะเสื่อมในการจำหน้าคน
ยังได้พบอีกนะคะว่าผู้ที่เป็นโรคนอนไม่หลับ
ก็ขาดความจำในเรื่องนี้เช่นกัน
การนอนน้อยนั่นมักจะเป็นกันอยู่ทั่วไป
โดยเฉพาะพนักงานที่ทำงานกะกลางคืน
ก็จะมีโอกาส ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้นอนตื่นเราบางวันเราก็นอนเต็มเนาะ จะมีขั้นนี้ไหม
เขตของตัวเอง กว่างซีจ้วงเขาเป็นตาสีฟ้าใสแวววาวอย่างนี้เลยใสแบบ ใส ใสแบบ ใสฟ้า อ่อน เลยอะอะเขาบอกว่าเนี่ยนะคะกำลังฮือฮาเพราะเด็กคนนี้เนี่ยตาสีฟ้าสดใสทั้งสองข้าง และยังมี ไหน เหมือนใส่ คอนแทคเลนส์เลยอะ เหมือนแมวตาเพชรใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม อ๋ออุ้ยสวยเนาะอุ๊ย
ชัดเจนแม้เป็นเวลากลางคืน ห้องที่มืดสนิทเนี่ยเขาอ่านหนังสือได้ เออนี่ดูดินี่นี่คือจ้องกล้องกล้องเนี่ย กล้องอะไรกล้อง ก็นี่ตอนนี้ทางการแพทย์ อ๋อเหรอ มันดีหรือไม่ดีอะ
ยังระบุไม่ได้ว่าดวงตาดวงตาคู่ดังกล่าวของเขานั้น เกิดจากความบกพร่องทางพันธุกรรม หรือว่าเป็นความพิเศษนะฮะ ยังไม่มีวิธีการรักษาไอ้ตาสีฟ้าจะไปรักษายังไงล่ะไม่มีการรักษาทางการแพทย์เพราะความบกพร่องนี้ไม่ได้ส่งอืม
แล้วเล่นแต่ตาแบ๊วแต่ไม่ยอมถอดอยากใส่แล้วตาเป็นผี
คือลูกแหม่มคัทริยาคนกลางน้องคินน่ารัก
ต้องหล่อเนาะ โอ้หน้าหน้า เกาหลีแต่ว่า ตาสีฟ้า คน โตก็หน้า คมเป็นไทยไอ้คนเล็กก็เอ็นดูเอ๊ะเนส ซี่อะ ตาม ไอจีเขา หน้าตี เลย ตาได้ ทางมา เต็มหน้าตา น่ารักทุกคน อันนี้เหรอเดี๋ยวเขามอง เห็นในที่ มืดนะ อุ้ยเน็ตไอ ดอล อ๋อแต่เขาไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ อี บ้า ตาใคร ตาแม่ ตาแบวอะที่แบบเน็ตไอดอลไงเน็ตไอดอลชอบใส่แล้วแบบตอนแรกตาตีมากแต่ไม่เข้าใจมันเป็นแบบ โอ้นั่นไม่ใช่นั่น ไม่ใช่ มันมีแอปไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้ตาใหญ่ๆอะ นี่ ดาราที่ชอบใส่แล้วเล่นละครฉันไม่เข้าใจเลยมันไม่รู้ตามันว่าง
ก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์มาก
ตาตีตาหมวยบ้างพอใส่เข้าไปแบบ คือเหมือนวิญญาณเข้า ตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอใส่ปั๊บ แบวมาเลย แต่ตาแข็งนะแต่ตาแข็ง โตเฉยๆแต่ไม่มีความรู้สึก แล้วก็หน้า เหมือนใส่ตาแบวเสร็จ
น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เหรอเหรอตากับนมมันเกี่ยวข้องกัน อืมเอ้า หล่อนช่างมีความเป็นวิทยาศาสตร์มาก อันนี้ดีกว่าค่ะ ช่วงหน้าเขาบอกว่าปู

ตอนนี้ต้องเป็นปีทองของนางอีกหนึ่งคน

เมื่อวานนี้โอ้โหเขาบอกนางโชว์ท่ายากเหรอท่าอะไร
อันนี้ดูสิ ดูหลังกันค่ะ อันนี้คือแฟนเก่า อ๋อ นางไปปีนผ้าปีนเพอเขาด้วยเหรอ ท่าสวย
นางเนี่ยคุณไอ้ปูปายานางก็มารับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับธุรกิจใหม่ของอดีตแฟนหนุ่มคุณโน้ตวิเศษ
คิดเต็มตามเลส

ยังไม่ใจอ่อนบอกฝ่ายชายไม่ต้องง้อหรอก

ตอนนี้ต่างคนต่างทำงานดีแล้ว
ต้องใช้คำว่าทั้งคู่เนี่ยโสดกันอยู่

งานนี้จริงก็ตั้งใจทุกงานเท่ากันหมดนั่นแหละ

แต่พอเรารู้จักเขาเราก็ตื่นเต้นนะแทนเขานะ
เพราะมีความตั้งใจที่จะทำมาสักพักหนึ่งแล้ว

ปูพูดว่าปูหวังดีกับเขาเสมอ
ไม่ว่าจะสถานะอะไรก็ตามนี่แหละ

คือปูบอกปูเห็นธุรกิจอันนี้ตั้งแต่เขาเริ่มต้น

Slim Drink เครื่องดื่มอะ

สลินดริ้ง ค่ะเกี่ยวกับพวกช่วยกับสุขภาพอะไร

เขาก็ถามคุณไอ้ปูไปหุ้นกับเขาด้วยหรือเปล่า
นางบอกนางเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวไม่ได้หุ้น
เขามีหุ้นของเขาอยู่แล้วปูไม่มีงบประมาณขนาดนั้นหรอกค่ะ

ปูชัดเจนในทัศนคติและสถานะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้
วันที่แถลงกลับรู้สึกว่าโอเคแล้วมันรู้สึกว่าเป็นมืออาชีพ
เราต้องทำงานเราต้องมีความรับผิดชอบ
โน้ตบอกว่าเห็นเป็นใครเห็นเป็นคนในครอบครัวแล้วล่ะ
มันก็เกือบห้าปีนะครับปูก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
และช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้เขาก็ควรจะโฟกัสกับงานอยู่
ปูเองก็อยากจะโฟกัสแล้วก็โอกาสดีที่เข้ามาเรื่องงานของปูเหมือนกัน
ทุกวันนี้สถานะใช้คำว่าเพื่อน
แล้วก็ถามว่าผู้ชายง้ออยู่หรือเปล่า
นางก็บอกว่าไม่ต้องง้อหรอกเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
มันไม่แปลกที่คนเราจะหันไปโฟกัสเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเอง
ตัวปูเองก็มีครอบครัวที่ดูแล
ปูเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่อยากมีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างของตัวเองเหมือนกัน
ไม่อยากมีอะไรที่แปลกผิดกับคนอื่นอยากจะโฟกัสเรื่องงาน
บางทีไปโฟกัสเรื่องความรักเยอะไปมันก็บอกว่า
มันก็ เขาเขาไม่ทำธุรกิจอะไร
ผู้หญิงทุกวันนี้เขาบอกว่าจะโฟกัสเรื่องความรักเป็นรองๆจริงไหมยะ

จริงไหมล่ะทุกวันนี้ จริงหนูก็โฟกัสเรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่สุดอะไรเงี้ย
เป็นผู้หญิงผู้หญิงยุคใหม่ครับ
เหมือนน้องขวัญก็อยากจะมีสร้างของตัวเอง
ได้ตอนนี้รับงานก่อนเพื่อหาทุน

ต้องทำงานอะ ก็อย่างที่แจ็คมาบอกอะ
รีบเก็บเงินก่อนรวยก่อนก็จะปลอดภัย
เพราะถ้าแก่ไปแล้วเกิดการผันผวนเปลี่ยนแปลง

เงินได้ตลอดนี่พี่ม้าชิวมากนะ
ฝึกจิตแล้วอุ้ย ทำงานเสร็จปั๊บปีหนึ่งก็ไปเที่ยว
เขาก็ไปทริปอะไรกับเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้

มาทำงานเก็บตังค์ไปเที่ยวแฮปปี้

ฝึกจิตแล้วอย่างนั้นบอกโอ้ฉันไม่ฝึกดีกว่า นี่แกมั่นใจใช่ไหมว่าเขาไม่ตื่นมาดูกัน

เขาต้องไปเจอเราที่ตลาดสดวันนี้เขาน่าจะเตือน
แล้วนะคะอย่าลืมนะพี่มด

เออเอาใครต่อ

ด้านผู้ชายก็บอกว่าปูเนี่ยเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเขา

ตอนนี้ก็คุยกันแบบว่าให้โฟกัสเรื่องงาน

ส่วนข่าวที่บอกว่าไปเป็นข่าวกับน้องสาวของคุณตอสปิติ

นี่ผู้ชายบอกนะ

ตอนนี้ต้องยอมรับว่านางเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ
แล้วก็คุณปูน่าจะใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเขา
แล้วก็อยากให้คนไทยนึกถึงแบรนด์ของเรา

งจี้อย่าออกเสียงดังสิคะ
รับส่งกันตอนดึกอ๋อคุยเรื่องธุรกิจ

หน้าหล่อนไม่มีความจริงใจในคำพูด
เขาไปเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แต่คือตอนคือแบบ

ใช่ แองจี้ตอนแหล่เนอะ

ระวังนะสมองหล่อนจะฝ่อวันหนึ่งหล่อนไม่หลับไม่นอนเนี่ย

ก็นี่ค่ะก็ต้องฝึกไปเรื่อยดูเรื่อยสมองจะไม่
พี่ม้ามีทุกวันอาทิตย์
อีกหนึ่งข่าวค่ะเรื่องนี้ไม่ตามมาได้คุณวุ้น
เขาน่าจะกลับมาแล้วนะว่าเมื่อวานเราคุยกัน

บอกที่อยากจะรู้เขาเป็นใครเธอหมอเอกต้องไปหาข้อมูลหน่อย

เป็นเรื่องไหว้เจ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่คือพี่หมอเอกเขา มาจากแจ๊กกะลีนใช่ไหม
แจ๊กกะลีนทีวี พี่แจ๊กกะรีน พี่แจ๊กกะรีนไปตาม ตามใคร

เขาก็มีแก๊งของเขา ปรากฏว่าเขาก็ไปไปแล้วทุกคนก็ปังปังปังก็ไปที่ฮ่องกงนี่แหละ อ้นเดอะสตาร์อะไรก็ไปไหว้พระมีพี่เจนี่ใช่ไหมพี่แจ๊กกะรี น้องแก้วน้องมิ้นน้องมิ้น อ้นเรา ปริญญา
มิ้นท์ชะลิดาอะไรแบบนี้ วุ้นเส้นนี่ก็หมอเอก หมอเอกสิ คิวคิวที่ฮ่องกงเนี่ย

อย่างน้อยเขาต้องบินไปดูแลลูกค้าที่ฮ่องกงปีนึง
ไม่ใช่เดือนหนึ่งต้องไปแบบสองสามครั้ง ค่ะดูดูที่ฮ่องกงคนดูเยอะมาก ไปฮ่องกงอะเหรอ เขาเก่งเรื่องอะไร
เขาพาไหว้เจ้าอะไรแบบนี้เนาะ ฮวงฮวง โชคลาภ ต้องไหว้อะไรแล้วจะได้โชคลาภอะไรแบบ ฮวงจุ้ยก็ดูได้แต่เขาก็ดู ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นเรื่องไหว้นะเพราะว่าหนูสังเกตเห็นอย่าง พี่โทนี่ยังไม่เคยไป เคยไป
แต่รู้ว่าพี่โทนี่ไป พี่โทนี่เขาก็อยู่ในแก๊งนี้พี่โทนี่ก็ อ๋อโทนี่ไปกับเขา

ไม่นะเป็นไหว้พระพาไปไหว้เจ้า
วิธีการไหว้ต้องทำยังไงอะไรแบบประมาณ

อย่างพี่วุ้นเส้นนี่ก็ไปเนี่ยเดินหน้าทำบุญเลย
ท่ามกลางข่าวหย่าแบบหนาหูมากเลย

ยังไงนะช่วงนี้ก็ไปอยู่กับเพื่อน

เกี่ยวกับเรื่องของการหย่ายังเงียบอยู่

ส่วนพี่วุ้นเส้นก็ขอไปพักกายพักใจ
บกองทัพคำถามสื่อมวลชน

เอาไปฮ่องกงตามพี่วุ้นไปอะไรอย่างนี้

ตามสัมภาษณ์อะไร รอเขากลับมาก็ได้
โอ้ถ้าหนูไปอยู่ตรงนั้นไม่จอปากก็ต้องพูดนิดนึง
ไม่มีไมค์สิต้องพูดเหมือนชวนคุย
ส่งไลน์ไปนางยังไม่คุยเลย

ไม่ใช่มีคนปุ๊กโพลิพัฒน์ส่งไปไงปุ๊กโพลิพัสไง

ช่วงนี้ก็ต้องปล่อยไปก่อนเนี่ยเขาก็ไปไหว้พระอาทิตย์นี้
เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะแล้วก็มีแฮชแท็กด้วย

ยังมีแฟนจำนวนมากก็ไปให้กำลังใจพี่วุ้นเส้นนะคะ
แต่เข้าใจมันเนาะก็เข้าใจนางเหมือนกันว่านางจะ
เขาออกมาพูด ว่ายัง ไงอะแต่ รูป อย่างนี้ก็คือ คนถ่าย ให้ก็ก็ตั้งใจเผย แพร่ แป๊บ นึง เขามี ไปหลายคนส่วนเรื่องของแหวนมีคน ตาดีดูจังเลยแหวนเนี่ยแหวนมั่นที่เขาใส่ของเขาเนี่ย แหวนแต่งนั่นน่ะ
ถอดออกหรือยังเขาบอกถอดมาสักพักแล้วนะคะที่เห็นเนี่ยส่วนด้านพี่ชาคริตเองก็อัพอัป
ที่ไปทำงานด้วยกันก็เซลฟี่กันไป
ไม่ได้ใส่แหวนแล้ว

ไปเมืองนอกเมืองนาเราจะเอาแหวนเพชรใส่ไปเหรอ?
อย่างเวลาทำงานเราก็ถอดออกเนอะ
แต่บางคนหนูก็เห็นอย่างพี่ชมพู่เขาก็ใส่ตลอดนะคะ

ไม่ต้องร้องเพลงจะร้องไห้แทนนะ ไม่หรอก แต่งงานเนี่ย
โอ้โห ล็อกนิ้วไว้แล้ว
ด้วยซ้ำ พี่จะทานนิ้วเกินแหวนแน่นแล้ว นั่นเมาส์อีกแล้ว

เขามีสามีเขาก็ต้องใส่ไว้สิ
เธอจะขึ้นคอนเสิร์ตถ้ามุดมันหลุดไปอะไร
เคยมีนางเอกเนี่ยเล่นละครเวที

จนกระทั่งมีอีนี่ต้องทำอะไรรู้ไหม

โอ้โหอยู่ในเทิร์น
ล่าสุดเมเมสวรรค์

กรัต คงนั่งตบไม้ตบ

ออกกับตอนเข้าตบมือ คงนั่งตบไม้ตบมือชื่นชมแฟชั่นโชว์

ปรากฏแหวน

เหลือแต่เรือน โอ้โห เพชรหาย

เซลงงังไปหมดเลย แล้วช่วงตบมือนี่มันกระเด็นได้นะแบบตบปุ๊บไปเลย เจอ แต่ดวงยังดี ไปเจอเนี่ย เจอเหรอ
ห้องพัก ก็คือลืมหล่นไว้ตั้งแต่อยู่ที่ห้องพัก ก็คือ
หลุดตั้งแต่หลุดตั้งนานแล้ว คุณคุณไปเคลียร์ร้านทำแหวนเลยนะ ว่าทำตัวเรือน สิบกะรัตแล้วหลุดได้ เออจบจบจบเอ๊ะเดี๋ยว บ้าคนเราไปทำเองได้ไง ใช่ ติดยังไงให้ไม่แน่นนางเป็นคนทำเองหรือเปล่าแหวน หมายถึงว่ามีร้านจิวเวลรี่อย่างเงี้ยเหรอ อ๋องั้นก็โอเค นางขายเพชรอยู่ลาวอยู่แล้วอะ เอามาดูอุ้มแล้ว

โพสต์ภาพสวีทกับแฟนที่คบกันมาหกเดือนแล้ว
คือคุณบอลกฤษณะเรียกว่าความรักเขาสวีทหวานขึ้นทุกวันท่านผู้ชม
คู่นี้นะคะสาวเซ็กซี่อุ้มลักษณะสวยขึ้นทุกวันเลย
กำลังดังจากนาคีนะเป็นหวานใจหนุ่มธุรกิจ
เจ้าของโรงแรมบอลกฤษณะเผลอแป๊บเดียวคบกันมาหกเดือนแล้ว
ล่าสุดเขาก็โพสต์นะฮะเมื่อวันอังคารนี้นะคะบอกว่าเป็นภาพคู่
My baby ชีบะคืออะไรวะคืออะไรคะ

เบย Well we'll walk together.
อ๋อรองเท้าคู่ละสามสี่หมื่นไง คุณพระจริงเหรอแพงกว่าของหนุ่มกรรชัยอีกเหรอ
มันเป็น limited เหรอ อ๋อคันเย่ไง คันเย่เหรออันนี้คันเย่เหรออันละละ
ใหม่ อ๋อมันหาย อ๋อ โอเคโอเค สามสี่หมื่นไง
ส่วนฝ่ายชายก็หวานไม่แพ้กันนะคะโพสต์ข้อความหวานว่า
รอบหกเดือนของเราสองคนเวลาทำให้เราเข้าใจและรักกันมากขึ้น
และมีความสุขที่สุดขอบคุณสิ่งดีที่เบบี้ให้พี่ตลอดมานะครับ
เบบีโอ้ยมีความอิจฉาเหรอตีโต๊ะอย่างนี้พี่เมียว

ไอ้อุ้มอะ นี่นางไปอยู่เชียงใหม่นะเวลามีงานนางก็บินกลับมานะ

เดี๋ยวมาตลาดสด นางก็มาจากเชียงใหม่ โอ้ เดี๋ยว

อยู่ชานเมืองไม่ได้บินมาถ่ายละครถ่ายรายการ
ตายแล้วภาพยนตร์เรื่องรักจัง

วันนั้นฉันด่าอยู่มาอัดอะไรกันโอ้ย
เขารักกันเราต้องชื่นชมแม่มด
ช่วงหน้าน้องเดียน่าคนสวยจากเลือดรักทรนงนะคะ
ข่าวว่าเจมามาจีบฉันจีบก็ดีทำไมไม่ดีอะ

มดดำมาเลยเล่าข่าวนี้สิคะ

น้ำชา พี่น้ำชา พี่น้ำชา ไม่มี ไม่มี
น้ำชาสิน้ำชาเนี่ยตื่นเต้น
ควงไฮโซโพกจัดแฟชั่นโชว์ที่สิงคโปร์ happy รักลงล็อกไม่ต้องตัวติดกันก็ได้เขาไปทำแฟชั่นโชว์
แต่งตัว เปรี้ยวเลย นางนางหลวยขึ้นเยอะตอนนี้
สวย สิ มาก อืเพราะนาง ดูแลตัวเองค่อนข้างจะหนักนางเป็น เจ้าของห้องทรงห้องเสื้อด้วยตอน

ก็บอกว่าล่าสุดนี้นางไปเที่ยวด้วยกันมา

เพราะว่านางก็เพิ่งไปทำไปร่วมแสดงงานแฟชั่นโชว์ที่สิงคโปร์แฟชั่นวีคเนาะ ค่ะ

ก็ชื่อของพี่น้ำชาเขานั่นแหละ

แล้วก็ยกไปทั้งทีมเลยไปทำขนไปห้าสิบชุด

แล้วก็ชีวิตนางก็บอกโอเคล่ะพกก็ตามไปด้วยป่ะ

ชาต้องไปโฟกัสเรื่องงานก็เลยต้องไปช่วยเขาดูแล

ทีมงานที่จะมาช่วย ชาทำโชว์

ก็อาจจะมีพักหลังจากแฟชั่นนั่นแหละ

เจอกันน้อยแต่ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร

หวังว่าเป็นสิ่งที่มันจะดีขึ้นไปเรื่อย

มีขอให้นางรับงานน้อยลงบ้างไหม

ข่าวเราควรจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ้าง

คบกันไม่จำเป็นจะต้องเจอกันตลอดเวลาหรอก

ชาก็ไม่ชอบไปเจอใครได้ตลอดเวลา
นางก็มีแนวของนางเหมือนกัน
ก็แค่นั้นแหละว่าชีวิตของเขาก็แฮปปี้ดี
ก็เรื่อยกัน เขาไม่ร้องเพลงเหรอรักแท้รักคืออะไร

ทำไมเด็กวัยรุ่นผู้หญิงชอบใส่เสื้อผ้านางกันเหมือนกันเนาะ
เขาทำสวยนะคือ ใส่ไหมสไตล์รถเมย์ไหม
คือพี่น้ำชาน้ำชาเขาจะเป็นแบบเขาจะทำนะ
แต่เขาจะไม่เปิดข้างหน้าพี่ สังเกต ของเขา เขาจะ เปิดหลังซึ่งมัน ก็มันก็เหมาะอย่างหนูหนูก็ จะชอบ เขา จะเปิดข้างหลัง อ๋อ เป็นลูกเล่นนั่นนะ เก๋
เพราะว่าเปิดหลังก็ได้โอเคหน้าไม่มีอะไรให้เปิดก็ปิดหน้าไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่จริง รถเมล์
เสื้อผ้าเขาทำแบบนี้จริงแล้วเวลาเราดูเราก็จะแบบอืมน้ำชาจะเป็นแนวนี้

ข่าวออนไลน์ออร่าเปล่งประกายเป็นผู้กุมหัวใจกรกฤษนักธุรกิจหนุ่มทายาทหมื่นล้าน
ไม่ได้เห็นหน้าทางจอทีวีมากนะคะปรากฏตัวล่าสุดเนี่ยนะคะ
หน้าตาสวยเด้งผิดจากของเดิมเลยเป็นเพราะมีความสุขในการทุ่มเทให้กับธุรกิจ
ที่แบบจริงจังแล้วก็ความรักก็ดี
ก็เลยถามว่าบีคะทำไมถึงไม่ค่อยเห็นหน้าละบีก็บอกอาจจะรับละครปีละเรื่องพอ
ใช่เขาเล่นละครน้อย เพราะว่าไม่ได้ออกสื่อนานเราไม่ค่อยเห็นเธอ
พี่ชายนางเกือบตายนะเธอ อ๋อเหรอ ดูหน้าใกล้ๆบีมาริกาสวยขึ้นมาจริงๆ
ส่วนเรื่องความรักนะฮะตอนนี้คบกันมาหกปีก็ยังดีอยู่
ทั้งนี้ให้สัมภาษณ์ว่าขอให้เรื่องธุรกิจลงตัวก่อนแต่งงานค่อยว่ากัน
ชีวิตนางแฮปปี้เลยเหรอตอนนี้ เดียน่าเดียน่า

ข่าวเจมมาจีบเขาแบบว่าเอามาจากไหนมีกระแสข่าวว่าเจมมามาตามจีบเขาหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าไม่มีเลยค่ะไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้มาจีบด้วย
เห็นข่าวตอนแรกตกใจไหมเขาบอกว่าไม่ค่อยนะคะ
แต่งงมากกว่าว่ามีข่าวนี้มาได้ยังไง

คือเขาก็บอกว่าเขามีผู้จัดการคนเดียวกันอยู่ในสังกัดเดียวกัน
เจอกันก็คือเจอกันปกติก็ทักทายกัน
คือแทบจะไม่ได้แบบว่าไม่เคยร่วมงานกันเลย
คือมีไปเล่นหนังสั้นของโรงพยาบาลรามาแค่นั้นเอง

เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ประชาชน
ตอนนี้ไปถวายพระพร

ตอนนี้เขาบอกว่าล้นไปแล้วจริงที่ทุกคนไปร่วมถวายพระพรกับพระองค์ท่านนะฮะ
รวมทั้งคนไทยทั้งประเทศน่าจะจับตามองที่โรงพยาบาลศิริราช
วันนี้เช้าข่าวชัดโซเชียลเราไปดูบรรยากาศสดกันที่นั่น
คุณมิ้ว คุณ รอเราอยู่ครับ กับคุณมิ้น